พูดถึงเรื่องไข่ก็นึกถึงเรื่องของอาหาร
จะพาพิทิศเป้จะพาน้องน้ำแข็งและคุณผู้ชม
ไปงานยิ่งใหญ่ระดับโลก

นั่นก็คืองานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มปี สองพันสิบแปด

ที่บอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนะฮะ
เพราะว่าเรียกว่ามีของดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหาร

จากผู้ประกอบอุตสาหกรรมอาหารกว่า สองพันห้าร้อย ราย
จาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลก

ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าประเทศไทยถือว่า
เป็นแหล่งอาหารโลกประเทศหนึ่ง

ก็จะมีของดีของเด่นมากมายเลยนะครับ

นี่น้ำหัวปลีตาพรีพรีม
เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำวัตถุดิบพืชผักพื้นถิ่นของไทย

เขามาสกัดสารสำคัญผลิตเป็นเครื่องดื่มบำรุงร่างกายนะครับ
ช่วยให้คุณแม่หลังคลอดมีปริมาณน้ำนมที่มากขึ้นนะครับ
กระดับจากหัวปลีที่มีมูลค่ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท

กินกับผัดไทย ยำหัวปลีนะฮะแต่คราวนี้เอามาสกัดเป็นเครื่องดื่มพร้อมทาน
เพิ่มมูลค่าสินค้าได้ถึง หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เท่านะคุณ
หรือว่าสินค้าแบบมีความสร้างสรรค์นะฮะ

พร้อมกับดึงดูดคู่ค้าต่างชาติ
มาร่วมงานจาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลก
งานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มของไทย
โดยนายสมคิตจตุศีพิทักษ์รองนายยกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะครับ
ก็บอกว่าการนำเทคโนโลยีและการวิจัยเข้ามาใช้

และยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกร
ได้มากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนนะครับ ครับ ก็ได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์กับทางหอการค้าเนี่ยช่วยๆกัน ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่า ในผลผลิต

โลกนะครับใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ สิ่งนี้ต้องช่วยๆกันนะครับ ซึ่งรองสมคิดเนี่ยบอกว่าตอนนี้ได้มอบหมายกระทรวงพาณิชย์
กระทรวงเกษตรและสากรร่วมกันจัดทำแผนเชื่อมโยงอุตสาหกรรมอาหาร
สินค้าเกษตรไปผนวกกับเรื่องของการท่องเที่ยวยังไงรู้ไหมครับ

เขาบอกว่าจะดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ

เพราะว่าชุมชนต่างถือว่าเป็นแหล่งการผลิตอาหารที่มีชื่อเสียง
และสวนผลไม้หรือสินค้าเกษตรที่มีชื่อเสียงมากมาย
ดังนั้นนะครับสมมุติว่าไม่ต้องมางานนี้
แต่ว่าดึงนักท่องเที่ยวไปที่ชุมชน

ไปกินทุเรียนสดอย่างนี้ไปกินเงาะสดไปกินมังคุดสด

ใช่กระตุ้นเศรษฐกิจและกระตุ้นอุตสาหกรรมอาหาร
เกิดจากชุมชนท้องถิ่นอย่างแท้จริง
กระจายรายได้สู่ท้องถิ่นมากขึ้น
โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่จะได้รับอานิสงส์อย่างมาก

ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
หลายท่านไปเดินมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
จัดไปถึงวันที่ สอง มิถุนายนนี้

จะมีผู้ร่วมงานเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว

มูลค่าการค้าจะเพิ่มขึ้นร้อยละสิบเช่นกันนะครับ
หรือมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
จากแนวโน้มเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้านั้นดีขึ้น

สี่สิบ ประเทศทั่วโลกเขามาจัดแสดงด้วยนะครับ
จนถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ

ผมอาจจะไปดูก็ได้ตอนสายนะฮะ